ดูที่เรื่องของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่ท่านนั้นมรณภาพครบสามปีนะครับ
ชาวบ้านก็เรียกว่าเทพเจ้าด่านขุนทศ
บรรดาลูกศิษย์เองบรรดาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเอง

เป็นงานชาปนกิจสังขารของหลวงพระคูณ ยี่สิบหก มกราคมปีหน้าครับ
นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลนะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็บอกว่าการเตรียมงานฌาปนกิจสังขารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธก็เตรียมจัดสร้างเมรุลอยชั่วคราวบริเวณพุทธมณฑลอีสานเป็นสถานที่จัดงานฌาปนกิจเป็นเมรุลอยที่สร้างขึ้นบน
ก็จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพระคูณไปยังเมนชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงณบริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
แล้วก็จะมีการประกอบพิธีชาปนกิจสังขารในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
นะครับก่อนจะมีพิธีเผาจริงในช่วงกลางคืนนะฮะ
ก็คือสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ จากนั้นวันรุ่งขึ้น
ก็จะมีพิธีทำบุญอาทิตแล้วก็นำเท่าอาทิตหลวงพ่อคูณ
ทั้งนี้ในเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด
มกราคมก็จะมีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
พระสงฆ์สิบรูปทุกวันวันละสี่รอบ
ซึ่งแต่ละรอบนั้นได้เปิดให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพ
คณะคณะละห้าสิบท่านนะครับ
โดยผู้ที่สนใจเป็นเจ้าภาพก็สามารถแจ้งความประสงค์ล่วงหน้า
กับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้
หรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ